กรณีที่ไปพบศพผู้หญิงที่ป่วยจิตเวทถูกฆ่าเปลือย
คือสภาพนี้ถูกทุบจนน่วมจนเละแล้วก็ถอดกางเกงด้วยนะคะ
จุดที่พบศพอยู่ในป่ารกร้างที่ชนบุรี

เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วตำรวจสามารถรวบตัวคนร้ายได้แล้วนะ
เขาก็รับสารภาพว่าเขาก่อเหตุข่มขืนผู้หญิงคนนี้จริง

ก็เลยทุบหัวเพื่อเป็นการฆ่าปิดปากนั่นเองนะคะ

กรณีนี้เนี่ยนะคะผู้เสียชีวิตคือนางสาวชนทิชานินทนนท์อายุ ยี่สิบแปด ปี
เธอเป็นผู้ป่วยจิตเวทแล้วก็ถูกฆ่าแบบสภาพศพโหดเยี่ยมเหลือเกินค่ะ
เอาศพมาทิ้งไว้ที่บริเวณป่ารกร้างข้างทาง
ริมถนนเลียบมอเตอร์เวย์ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
พื้นที่ตรงนั้นอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองรีที่ชนบุรีนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตรงจุดที่เกิดเหตุ
ไปไล่ตรวจสอบภาพในปั๊มน้ำมัน
คือกู้ภัยเขาให้ข้อมูลไงบอกว่าเห็นนางสาวชนทิชาเข้าไปในปั๊ม
แล้วก็เลยจะไปดูว่าเอ๊ะนางสาวชนนิชาเนี่ย นั่ง รถมา กับใครหรือเปล่า พี่ ลงพื้น ที่มา มาดูไลฟ์สไตล์นะ

ทีนี้พอเขาไปไล่ตรวจสอบดูเนี่ยล่าสุดตำรวจสพเมืองชนบุรี
เขาก็สืบสวนจนทราบว่าคนที่มาก่อเหตุคือนายสุทธิชัยโทศกอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
อยู่ที่บ้านเช่าที่ตำบลหนองรีนั่นแหละ
ทีนี้ตำรวจก็เลยมีการนำกำลังเข้าจับกลุ่มพร้อมกับของกลาง
คือเป็นมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็จากการสอบถามตัวนายสุธิชัยเนี่ยนะคะเขาก็รับสารภาพ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายเดินอยู่ริมถนนเศรษฐกิจ
แล้วก็มีการกวักมือเรียกขอให้ไปส่งที่ปั๊มน้ำมัน
แต่ทีนี้เนี่ยพอนายสุธิชัยเห็นผู้ตายแล้วมันเกิดอารมณ์ไงคะ
ก็เลยพานั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปที่เกิดเหตุ

นี่ครับภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ ใช่ค่ะ
เนี่ยลูกศรสีแดงเนี่ยแหละคุณผู้ชม
ทีนี้ตอนนั้นเขากำลังใช้กำลังบังคับข่มขืน
ปรากฏว่าตัวฝ่ายหญิงไม่ยอมไงคะ
ก็เลยต้องใช้กำลังทำร้ายจนแน่นิ่งไป
แล้วก็ลงมือข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
ทีนี้ ต่อมาเนี่ยตัวผู้ต้องหาเขาก็บอกนะ
เห็นนางสาวชนทิชาเริ่มรู้สึกตัว
เหมือนพยายามจะหยิบมาหยิบกางเกงมาใส่สวมเสื้อผ้า

เลยกลายเป็นทุบหัวนางสาวชนนิชาจนแน่นิ่งไปอีกรอบหนึ่ง
คือก่อนจะทุบหัวนะเขาก็สารภาพเหมือนกัน
เขาก็ทั้งต่อยทั้งเตะผู้หญิงไปหลายครั้ง
จนสุดท้ายตัดสินใจทุบหัวเลยนะฮะ

เขาก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกจากจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ขี่วนกลับมาดูอีกทีนึงด้วยนะ
แล้วทีนี้มีคนมาเจอไง
มีคนมาเจอศพนางสาวชนทิชาแล้ว
ตัวเขาเองเห็นแบบนั้นก็เลยกลัวความผิด
เอาทำยังไงดีแอบอยู่แต่ในห้อง
มาถูกตำรวจตามจับตัวได้นะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็สอบสวนอย่างละเอียด

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็จากการตรวจสอบประวัติของนายสุธิชัย
ก็รู้ด้วยนะว่าเขาเคยก่อคดี
ใช้มีดไปฟันคอคู่กรณีช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาคุณสืบสกุล
แล้วรอบนั้นก็โดนข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
นี่คดีอยู่ระหว่างการประกันตัวนะ
แล้วก็มามีเหตุการณ์นี้ซ้ำอีกเนี่ยนะคะ